เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในธนาคารแห่งหนึ่งย่านรัชดา
ผู้ชายคนนี้จะมาขอเปิดบัญชี
แล้วพนักงานก็บอกว่าค่าเปิดบัญชีหรือว่า
เปิดบัญชีเริ่มต้นต้อง ห้าร้อย บาท ห้าร้อยบาท
ผู้ชายคนนี้บอกเงินไม่พอเดี๋ยวมาใหม่
สักพักเดินเข้ามารอบสองแล้วก็เดินออกไปใหม่
เดินเข้ามาอีกรอบหนึ่งแต่มารอบนี้บอกพนักงาน
บอกว่าผมมีปืน เอาเงินมาให้หมด เอา
ไปจี้พนักงานผู้หญิงบอกผมมีปืนนะเอาเงินส่งมาให้หมด
ปรากฏว่าในขณะนั้นพนักงานผู้ชายเดินกลับเข้ามา
จะเข้าเคาน์เตอร์แล้วก็มาเข้าตรงประตูที่จะเข้าเคาน์เตอร์
ผู้ชายคนนี้ที่ไปขู่พนักงานหญิงว่าผมมีปืนเอาเงินมาให้หมด
พยายามแทรกตัวเข้าไปในเคาน์เตอร์พร้อมกับพนักงานผู้ชายคนนี้
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ในธนาคารแห่งหนึ่งย่านรัชดาช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
โดยอย่างที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเลยทำทีทำท่ามาขอเปิดบัญชีจากนั้นเงินไม่พอแล้วก็ออกจากธนาคารกลับมาใหม่ภายในเวลาห้านาที
แล้วก็เข้ามาอยู่เฉยๆในธนาคารแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เดินออกไปแล้วก็กลับมาใหม่จนกระทั่งมาข่มขู่พนักงาน
บอกว่าผมมีปืนส่งเงินมาให้หมดนะ
และพยายามที่จะเบียดพนักงานผู้ชายเข้ามาในเคาน์เตอร์เพื่อจะเอาเงิน
แต่ทีนี้พนักงานหญิงเห็นท่าไม่ดีนะวิ่งไปตามรอปภของธนาคารเข้ามาช่วยเหลือ
ผู้ก่อเหตุก็เห็นท่าไม่ดีเหมือนกันวิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนี
โดยไม่ได้ทรัพย์สินไปแต่อย่างใดแต่ถามว่าเขาโดนจับอย่างทันทีทันใดไหม
โดนคุณทั้งรปภทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านวิ่งไปตะครุบตัวเลยนะฮะ ใส่แจมือใส่แจมือ ใส่แจมือ มึงเก็บนั่นนะกูยิงนะ อย่าสู้นะ นอนลงนอนลง นอนลง เป๋ากระเป๋าระวังนะ
นี่ฮะอย่างนี้เรียกว่าไม่รอดแม้ว่าจะได้ไม่ได้ทรัพย์สินใดๆจากธนาคารไปนะฮะ
เพราะว่าฝ่ายสืบสวนเนี่ยทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายจรัสพงศ์ศรีชัยอายุ สี่สิบ ปี
ชาวจังหวัดยะโสธรนะฮะก็ถูกจับกลุ่มตามคลิปนี้เลยนะครับ
หลังจากนั้นควบคุมตัวไปค้นห้องพักฮะ
พบเสื้อผ้าที่นายจรัสพงศ์สวมใส่ในวันก่อเหตุที่บุกเข้าไปในธนาคารนะฮะ
อกจากนี้ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพว่าลงมือเข้าไปข่มขู่เขาจริงนะ
ทำงานสามปีแล้วก็ลาออกไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับ
แต่สิ่งที่ทำให้เป็นหนี้เป็นสินเพราะอะไร
กู้เงินนอกระบบมาเสียให้กับนายหน้าที่จะพาไปญี่ปุ่นสองแสนบาท
แต่สุดท้ายถามว่าได้ไปไหมคุณ
ไม่ได้ไปนะฮะจนกลายเป็นหนี้เป็นสินสองแสนบาท
ไม่รู้จะหาเงินมาใช้หนี้อย่างไร
ก็เลยตัดสินใจบุกเข้าไปธนาคารนะฮะ
ก็ถามว่ามีปืนไหมไม่มี
ไม่มีแค่ข่มขู่เจ้าหน้าที่ธนาคารเท่านั้นเองนะครับ
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำต่อที่โรงพัก
สุดท้ายไปไม่รอดถูกจับได้ในที่สุดนะครับ